เดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวไปที่จังหวัดสกลนคร
น้ำลดต่อผุดโอ้โหเป็นอย่างที่พูดกันมาเลยเพราะว่าพอน้ำลดเนี่ยผุดขึ้นมานะครับ
แต่ว่าเป็นต่อไม้ที่พบว่าเป็นลักษณะของเสาไม้กว่า หนึ่งพัน ต้น
โอ้โหคาดว่าจะเป็นบ้านเรือนโบราณต้องไปดูกันหน่อยครับ
เสาไม้เก่าแก่จำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ต้นลักษณะคล้ายกับเสาบ้านของคนในสมัยโบราณนะครับ
ถูกพบกระจายอยู่ในบริเวณกลางหนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า
หนองฮากในพื้นที่บ้านโนนหอมตำบลโนนหอมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ
จากการสำรวจของทีมข่าวนะครับก็พบว่ากลุ่มเสาไม้เนี่ยมีแนวเสาเป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างชัดเจน
บางกลุ่มมี หกถึงแปด ต้น โผล่มาเป็นแนวให้เห็นกระจายอยู่ทั่วบริเวณเลยทีเดียวครับ ค่ะ
ก็ต้องไปถามคนเท่าคนแก่ที่นั่นที่เขารู้จักเรื่องนี้เป็นอย่างดี
นั่นก็คือลุงอุทัยอภิวาธนสิรินะครับเป็นอดีตกำนันตำบลโนนหอมวัยเจ็ดสิบสี่ปี
ก็เล่าว่าหนองฮากเนี่ยนะครับมีมาแต่ยุคบรรพบรุษของชาวโนนหอมแล้วที่มาตั้งรกรากที่นี่
แล้วมีตำนาน

ก็ตำนานไงเขาเล่าขานกันมาว่ามีสุนัขตัวหนึ่งไปคาบเนื้อกระรอกเผือกมากิน
แล้วเกิดอาการอาเจียนในบริเวณนี้เขาบอกว่าเป็นด้วยอิทธิฤทธิ์ของพญานาค
จึงบันดาลให้บริเวณนี้นะครับล่มสลายและกลายเป็นหนองฮากในปัจจุบันนี่คือตำนาน

ก็คือเมืองขอม อยู่นี่กับเมืองขอม

มันได้แต่สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นบ้านเก่า
แล้วข้างบนมันโผล่น้ำขึ้นมาเนี่ยมันก็ผุกร่อนไปตามกาลเวลา
แต่ว่าที่มันฝังดินอยู่กับน้ำท่วมอยู่เนี่ยมันยังอยู่ปกติ
ผมก็บอกผู้รับเหมาว่าถ้าเห็นเสาขุดแล้ว
หลังจากขุดแล้วให้เอาไว้ที่เดิม อ่าไม่ให้เอาดีดิ
เจ้าที่เข้ามาบอกกูไม่ให้อะไรแบบนี้ก็ต้องต้องยอม
ผมก็บอกว่าใครเก่งก็ลงมาเอาไป

ชาวบ้านในพื้นที่เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาก็ต้องการนะต้องการให้ภาครัฐเข้ามาดูแลหน่อยนะครับ

แล้วก็เขาเชื่อว่าบริเวณนี้เนี่ยเคยเป็นชุมชนโบราณที่มีบ้านเรือนแล้วก็ผู้คนอาศัยมาก่อน
จึงอยากให้ทางภาครัฐมาดูแลให้เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางวัฒนธรรมด้วยนะครับ
ก็เป็นตำนานความเชื่อของคนในสมัยก่อนนะคะ